หนึ่งในคนบันเทิงนะคะที่ออกมาแสงความคิดเห็นนะคะเรื่องการเมือง
รวมไปถึงนะคะก็มาร่วมโหวตในโพลของเราด้วยนะคะ
โพสต์ที่โอ้หลายคนพูดถึงเยอะมากจริงนะคะ
กับความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะเราก็เพิ่งเล่าไปว่ากระแตก็เข้ามาแสงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าไม่เชื่อมั่นเลยไม่มีอะไรน่าเชื่อถือได้เลย
ปีที่ผ่านมาบ้านเมืองไม่มีอะไรดีขึ้น
บอกว่านี่คือการพูดจากสิ่งที่เห็นค่ะ

กระแตก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นโพลที่จริงที่สุด
โปร่งใสชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะสอบถามไปที่สาวกระแตค่ะ
ถึงกรณีที่เธอออกมาแสงความคิดเห็นแบบนี้

ก็คือความรู้สึกส่วนตัวของเธอจริงค่ะ
เชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกไม่ต่างกันค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่ตัวเองจะออกมาพูด
ถึงเหตุบ้านการเมืองแบบนี้ค่ะ
ด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองมัน มันก็เห็นกันอยู่ว่า
ปีเราก็ยังไม่มีอะไรที่มันดีขึ้น

หรืออะไรที่จะไปทำให้ทุกคนแบบดีขึ้น
แต่เราควรจะยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้

มันก็ควรหยุดแล้วก็หาสิ่งดีใหม่เข้ามาแทน
เพื่อความเพื่อความเจริญของบ้านเมืองแค่นั้นเองค่ะ
ก็รู้สึกไปตามนั้นเหมือนที่หลายคนรู้สึกค่ะ

และเมื่อวานนี้ค่ะคุณกระแตและครอบครัว
ก็ได้มอบเงินส่วนตัวจำนวน สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฮีโร่นักดับเพลิงจากเหตุไฟไหม้โรงงานสารเคมี

รวมไปถึงส่งข้าวกล่องจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กล่องค่ะ
ให้ชาวบ้านผู้ประสบภัยด้วยนะคะ
แตบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกจริงค่ะ
แต่การได้ช่วยเหลืออะไรเล็กน้อยก็ทำให้หัวใจของเธออิ่มเอิมอิ่มเอมขึ้นมาได้ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ไปฟังเสียงเธอสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็อิ่มใจอิ่มบุญทำถึงที่ให้กับมือเลยค่ะ
เป็นสิ่งที่เราอยากอยากให้กำลังใจเป็นเล็กๆน้อยๆค่ะ
เราอิ่มใจค่ะเราเป็นผู้ให้ที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
อันนี้คือความสุขที่มันมัน มันล้นมันปิติ